ทีนี้ก็เป็นเหตุการณ์ของอุบัติเหตุเหมือนกัน

ติดใจสงสัยการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีค่ะ
คือประสบอุบัติเหตุแล้วก็ไปโรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลบอกว่าไม่เป็นอะไรมากกลับบ้านได้เลย
แต่เธอบอกว่ามันเคืองตานะเหมือนมีอะไรอยู่ในตา
แต่โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่มีอะไรดูแผลนิดหน่อยให้เธอกลับบ้าน
เธอกลับบ้านไปนอนอยู่คืนนึงเธอบอกไม่ไหว
มันเจ็บตาจริงจริงต้องไปอีกโรงพยาบาลนึงเท่านั้นแหละโอ้โห
อีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าเศษกระจกรถมันเข้าไปอยู่ในลูกตา

มันฝังอยู่กับตาบอดเนี่ย
โซเชียลแชร์ภาพนี้ค่ะแล้วก็มีข้อความนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
พอหมอตรวจปุ๊บบอกว่ากลับบ้านได้
เธอบอกว่าเธอพยายามจะบอกกับหมอแล้วนะว่ามันเจ็บตา
น่าจะมีอะไรเข้าตาแน่เพราะเธอเจ็บมาก

ก็ให้ลงไปเย็บแผลที่ห้องฉุกเฉิน
ฉีดยาแก้ปวดแล้วให้กลับบ้านเลยอะค่ะ
แต่พอกลับบ้านเธอบอกว่ามันยังเจ็บ

ก็เลยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งปรากฏว่า
อีกโรงพยาบาลหนึ่งเจอเศษกระจกอยู่ในลูกตา

เราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปคุยกับผู้บาดเจ็บรายนี้นะคะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์นักข่าวของเรา
ไปคุยกับนางสาวสะสินิพาคลับคล้ายอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

เพราะเนี่ยค่ะนอกจากเศษกระจกเข้าตาแล้วนะ
กรามเธอใบหน้าเธอแบบต้องใช้เหล็กยึดฟันเอาไว้

เธอเล่าว่าสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาพาพ่อไปหาหมอ
แต่ว่าขากลับประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า
กู้ภัยมาถึงนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จังหวัดปฐุมธานีแล้วดูสภาพรถ

ไม่ค่อยดูแลเธอเท่าที่ควร
ผลการตรวจโรงพยาบาลที่ไปตรวจโรงพยาบาลแรก
กับอีกโรงพยาบาลหนึ่งมันไม่ตรงกันเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของเศษกระจกที่อยู่ในดวงตาของเธอ

ก็เลยอยากจะฝากไปถึงทีมแพทย์ทีมพยาบาลของโรงพยาบาลแรกอะค่ะ

เพราะถ้าเธอไม่ไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งป่านนี้ตาคงบอดไปแล้ว

ส่วนกระดูกกรามซ้ายที่แตกเนี่ยนะคะ
ฟันล่างทั้งหมดที่โยกจากแรงกระแทกเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลแรกไม่ตรวจให้เลย

เอ็กซาเรย์ทั้งทั้งที่เธอขยับปากไม่ได้เลยอะค่ะ
พอไปโรงพยาบาลใหม่อีกแห่งหนึ่งถึงรู้ว่ากรามเธอเนี่ยนะ
สาหัสต้องใส่ลวดเหล็กยึดฟันเอาไว้ไม่งั้นหน้าเบี้ยวอะค่ะ

ตอนนี้กลืนได้แค่น้ำกับแบบน้ำข้าวอะค่ะ

อย่างเราบอกว่า ตาหนูมีกระจกอยู่นะ
ก็เปิดดูบอกว่าไม่มีแล้ว
หนูรู้สึกว่ามีแต่เขาก็บอกว่าไม่มี
หนูต้องขึ้นไปหาหมอตาก่อนหลังจากที่ เย็บแผล
เย็บแผลเสร็จก็ส่งขึ้นไปหาหมอตา
หมอตาก็พอขึ้นไปหาหมอตาว่าเช็คดูกระจกดูอะไรอย่างนี้
ที่หนูบอกว่ามันเจ็บ
หมอตาก็บอกว่าไม่มีแล้ว
ลงไปเย็บเพิ่มได้เลย
เอาไปเย็บเอาลงมาเย็บอีก

คืออยากให้ดูแล ให้ คนป่วยอะไรอย่างนี้
ให้ดูแบบเคสไหนหนักเคสไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางทีอาจจะตาบอดไปเลยก็ได้อะ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ไปรักษาที่อีกที่หนึ่ง

เพราะหมอบอกว่าอาทิตย์หนึ่งก็ลืมตาได้แล้ว

ที่ทางญาติหนูขอนอนโรงพยาบาล
เพราะว่าหนูทานอะไรไม่ได้
จะได้ให้น้ำเกลือจะได้มีแรงอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเอาไว้สำหรับเคสที่หนักกว่านี้

อันนี้ถือว่าถ้าฟังแบบนี้นะ
ที่หนักกว่าอาการของผู้หญิงคนนี้คือโรงพยาบาล
มาตรฐานในการวินิจฉัยการรักษานี่หนักมากนะ
เพราะว่ากระจกเข้าตานี่แค่เปิดดูแล้วบอกไม่มีอะไรแล้ว
รามที่หักขนาดนี้บอกว่าไม่เป็นไร

เขาไปอีกโรงพยาบาลนึงนี่โอ้โหคนละเรื่องเลยอะ
ถ้าเขาแบบตาบอดขึ้นมาเออจะเกิดอะไรขึ้นใครจะรับผิดชอบ ครับ
น้องสะพ้ายคนเจ็บชื่อว่านางสาวปรายมาอุ่นจิตค่ะ

ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เพราะว่าอยากจะวอนขอให้หมอที่อยู่ห้องฉุกเฉิน
ใส่ใจคนไข้ให้มากกว่านี้เพราะตอนเกิดเหตุเป็นช่วงบ่ายนะคะครับ
คนไข้ในห้องฉุกเฉินก็ไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแรกอะค่ะ
พูดจาให้ข้อมูลให้ดีกว่านี้ยอมรับว่าเสียความรู้สึกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอโพสต์เรื่องนี้ออกไปแล้วคนก็เผยแพร่แชร์กันไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
มาต่อว่ามาท้าทายมาด่าด้วยอะโอ้โหเออทำไมอย่างนี้อะ
คนก็เลยยิ่งวิจารณ์กันหนักเลยทีนี้ทางญาติผู้บาดเจ็บบอกว่า
จะขอย้ายสิทธิ์การรักษาจากโรงพยาบาลนี้ออกไป
แล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยต้องเอาผิดโรงพยาบาลแรกด้วยนะ

จะได้เกิดความเข้าใจว่าเออหนึ่งสองสามสี่มันเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาคอมเมนต์ด่ากันอีก